คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เรื่องของคนงานแคมป์ก่อสร้างกันหน่อย
เป็นคนงานอยู่ด้วยกันเนี่ยจริงก็น่าจะสามัคคีกัน
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยฟันกันนะบาดเจ็บ
มันสาเหตุมาจากเรื่องของ น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลฟันกันเลยนะคะ อ้อ อ้าว เออ

มีคนบาดเจ็บแล้วก็ไปถึงเนี่ย
ก็ไปเจอกับตัวนายเกษมดีพิษคนนี้มีบาดแผลชะกันเลยนะ
ที่ฝ่ามือซ้ายถูกฟันมาค่ะเจ้าตัวเล่าแบบนี้ว่าตัวเขา
ครอบครัวมาทำงานที่แคมป์ก่อสร้างเนี่ยเป็นแคมป์ก่อสร้างถนนนะนะ
มาได้สามสี่วันเองคืนเกิดเหตุไปถูกคนงานในแคมป์ด้วยกันนี่แหละ
ทำร้ายร่างกายเพราะอะไรก๊อกน้ำอะมันไปอยู่หลังห้องพักของเขาอะ
มันหลุดออกจากสายยางค่ะแล้วคนงานอีกกลุ่มเนี่ยนะคะ
ที่อยู่อีกห้องนึงเดินมาโวยวายเขาบอกว่าตอนนั้นพ่อของเขาเนี่ย
เดินออกไปคุยแล้วพยายามอธิบายแล้วนะแต่เหมือนกับอีกฝ่ายไม่เข้าใจ
ไม่ฟังเหตุผลเขาก็เลยโมโหคว่างรองเท้าใส่ไปเลยค่ะ
แล้วเขาอ้างแบบนี้นะว่าฝ่ายคนที่เนี่ยเดินมาคุยกับเขาแล้วมาโวยวายเนี่ย
มีอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วเขาบอกว่าฝ่ายเนี้ยที่เดินมาโวยวายเขา
ก็เอามีดมาฟันเขาใช้มือรับมีดก็เลยบาดเจ็บอย่างที่เห็นค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทางด้านของคนงานในแคมป์เนี่ย
นางสาวเกศสุดาพรก็เล่าแบบนี้นะคนนี้เธอบอกว่า
ตอนเกิดเหตุพี่สาวของเธอกำลังอาบน้ำอยู่แล้วน้ำมันหยุดไหลอะ
เธอก็เลยเดินไปบอกคนที่อยู่ในห้องพักของนายเกษมว่าเปิดน้ำให้หน่อยดิ
เนื่องจากห้องพักเนี่ยของนายเกษมเป็นห้องต้นน้ำที่ต่อสายยางเนี่ย
จากวัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามจู่ๆเธอบอกว่าอ้าว
ก็มาโยนขวดแล้วก็มีดมาใส่เธอเลยป้องกันตัว
ที่ผ่านมาเอาจริงไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกับนายเกษมมาก่อนนะ
รับว่าเธอใช้มีดฟันแต่แต่ถึงแม้เธอจะใช้มีดฟันนายเกษม
แต่มันฟันแบบไม่โดนนะเพราะตอนนั้นมันก็มีคนอื่นอะ
ใช้มีดกันหลายคน ทีนี้อ่าเจอและตัวจริงคนที่ใช้มีดฟังคุณผู้ ค่ะ
นางสาวชมพูสังวงเพชรคนงานในแคมป์
คนนี้เลยคนนี้ยอมรับใช้มีดฟันจริง
ตัวเขานี่แหละที่ฟันจนโดนเพราะอะไร
ก็นายเกษมมาทำร้ายป้าเธอก่อน
เธอบอกเธอต้องปกป้องป้าและป้องกันตัว
เลยใช้มีดฟันที่มือไปเลย
ฟังเสียงของคุณชมพูสังวงเพชรหน่อยค่ะคนก่อเหตุ

อ๋อเหรอครับ

วิ่งไปแล้วหนูก็เลยบังคับไปฟันเมียเขา

ใช้มีดยังก่อน

ถ้าเขาไม่ตบปากกูกูก็ไม่ฟันหรอก

ในน้ำก็

ก็ยังพักรักษาตัวอยู่ที่แคมป์คนงานนะ

อันนี้เนี่ยเขามีบาดแผลโดนเย็บมาด้วยแล้วนะคะ
แล้วก็จำไม่ได้หรอกนะว่าเย็บมากี่เข็มแต่รู้แต่ว่าไอ้ตรงนิ้วก้อยเนี่ยมันมีสองนิ้วไง
ชี้กับนิ้วก้อยนิ้วก้อยในเย็บหกเข็มแน่นายเกษมพาไปดูจุดสายยางหลังแคมป์
บอกว่าไอ้สายยางตรงนี้มันต่อมาจากวัดบุญนาครักขิตารามอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมาต่อกับก๊อกอีกที
แล้วก็ต่อไปที่ท้ายแคมป์อีกต่อหนึ่งอีกอะนายเกษมบอกตอนนี้รอให้หัวหน้าสายงาน
ทำอย่างนี้แก้ปัญหาเอาข้อต่อสามทางมาเปลี่ยนเลยจะได้ให้น้ำมันไหลไปที่ด้านหลัง
ไม่ต้องมาต่อผ่านก๊อกแบบนี้จะได้ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ทางด้านของแฟนของนายเกษมนางสาวเอื้อมเดือนค่ะเล่าแบบนี้บอกว่า
สามีเนี่ยนะถูกฟันนะแล้วก็เย็บไปเนี่ยโอ้โหมากกว่าสี่เข็ม
สาเหตุมาจากสายยางรั่วตอนนั้นน่ะแล้วก็เลยต้องมีการปิดน้ำ
ส่วนเรื่องของคดีความตอนนี้ค่ะเขาบอกว่าเจรจากลายเกลี่ยกันแล้วนะคะ
ไม่เอาเรื่องเอาความกันตัวผู้ก่อเหตุเองก็ยอมรับผิด
ยินดีจ่ายค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท

ยืนยันว่าจะทำงานร่วมกันได้ต่อไปค่ะ ค่ะ
แย่งน้ำเป็นเหตุนั่นเองนะคะช่วงนี้ขอบคุณ